ตูนบอดี้สแลมครับผม มาแล้วฮะไปไง คะโกนหนวด หล่อเหลาเลย มา แล้ว
โกนหนวดตามสัญญาครับหล่อใส่วิ้งเหมือนอัลบั้มแรกเลย
ได้รับฉายาผู้ชายที่ได้รับค่าจ้างโกนหนวดแพงที่สุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว
ถ้าภายในเวลาสามทุ่มของวันที่ห้าธันวานะครับ
มียอดบริจาคเงินในโครงการ เก้า คนละ เก้า
เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานนะถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทนะ

ซึ่งตอนนี้ยอดบริจาคทะลุ ยี่สิบห้า ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว

นะฮะเพื่อทำตามสัญญานะครับโดยมีหวานใจ

คอยยืนถืออุปกรณ์โกนหนวดอยู่ข้าง
พร้อมเผยว่าปกติพี่ตูนจะโกนหนวดทุกปี

เคยเห็นเพราะว่าทุกครั้งที่โกนเนี่ยจะเป็นช่วงหยุดพักคอนเสิร์ต
พักงานเลยไม่มีคนได้เห็นเท่านั้นเอง
ก่อนหันไปชมหวานใจหนุ่มที่โกนหนวดว่า
น่ารักออกมีหนวดไม่มีหนวดก็ดีหมดแหละ
นะครับผม อยากเห็นรูปนั้นเขาถ่ายไว้ไหม
ด้านหนุ่มตูนเผยหลังโกนหนวดว่าการที่ได้ทำโครงการนี้
ทำให้ตัวเองมีความสุขมากก่อนจะร้องเพลงเราทำตามสัญญา
และยังพูดเล่นด้วยว่าจะวิ่งได้เร็วขึ้นแล้ว

การบอกว่าจะโกนหนวดมันก็เหมือนเป็นเกม

แต่หน้าใสกิ๊งชอบ เด็กเลย ถูก
ถ้ายอดถึงห้าสิบล้านอยากท้าพี่ตูนจะโกนอะไรอีกครับ
ขนหน้าแข้ง เออตรงนี้นะฮะ
สามสิบกว่าล้านแล้ว นี่ไง ว่ามีรูปคุณก้อยไงไหน ไม่ไม่เห็นหน้า ก็หัน

นี่ไงน้องก้อยใส่หมวกจำได้ไหม

ใช่ แม่เหมือนตุ๊กตาดิสนีย์ฮะน่ารักพี่เหมียวอมยิ้มอีกแล้วสำหรับผู้ที่อยาก เออ

เดี๋ยวก้มหน้าก้มตาอ่านทำไมคะ เออพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวเหรอ

ครั้งละ สิบ บาทด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส สื่อมาเสส่งมาซิพิมพ์

หรือบริจาคได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาบางสะพาน

โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน

และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเส้นทางการวิ่ง

เพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลบางสะพานได้ที่

พี่ตูนเขาน่ารักมากนะฮะเพราะว่าวิ่งวันที่สามเนี่ย
วิ่งวันที่สามเนี่ยเขาจะวิ่งวันหนึ่งเนี่ยสี่สิบกิโล

วันที่สามเนี่ยวิ่งไปเซตที่สอง

คนมุงเยอะรถจอดติด

อันนี้ เป็นวันวิ่งเซตที่ยาวที่สุด

วันนี้ สิบสองกิโลกว่า

อาตุ๋ยแล้วเมื่อเช้ามีพี่หอยไปวิ่ง
นะครับผม ตอนนี้วิ่งอยู่ก็จุดหมายอยู่ที่ค่ายธนรัฐ

ถึงปรานบุรีแล้วจากปรานไปถึงบางสะพานเนี่ยไกลนะคะ

จากพี่ตูนจะทำให้กับโรงพยาบาลบางสะพานแล้ว
เขาจะมีจุดรับบริจาคตามโรงเรียนต่าง

ที่วิ่งผ่านเขาก็จะเอาไปมอบอุปกรณ์การศึกษา
แล้วก็กีฬาให้กับโรงเรียนนั้นด้วย
นี่คือทั้งหมดเนี่ยจะสี่ร้อยกิโลนี่คือพี่เช้าไปวันไหนคะ?

ของพี่ฮะโอ้หายใจยังเหนื่อยเลยครับ

คนไลน์มาถามว่าแล้วพี่เช้าจะไปวันไหนคะน้องจะไปรอไหนทุก

วันพระวันพระ วันสุดท้ายนี่คือเรายืนอยู่ที่เส้นชัย
เปล่าคือวิ่งวิ่งคือวิ่งเอาน้ำไปให้เขาพี่ตูน

พี่พี่อย่าแย่งหน้าที่นั้นว่าพี่ก้อยเขาอยู่อยู่แล้ว
แยกหน้าที่นะ แต่พี่ไปเนี่ยมันจะเก่งกว่ามันจะเจ๋งกว่าก้อยนิดนึง
แล้วพี่ก็เสียชีวิตเลย ล้มอยู่ตรงนั้นเลยโอ้ยเอาอีกแล้ว

ดาราหลายคนก็ตอนนี้เนี่ยไปวิ่งไม่ได้
ก็บริจาคแล้วก็แคปแล้วก็ลงไอจีว่าได้ไปช่วยแล้วนะครับผม
ทางเมืองอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไร
อายุทยาฝนตกคุณเมียวสวยไม่ส่างแล้วค่ะ

ตอนแปดโมงยังสั่งมิกเซอร์อยู่เลยครับ

ไม่เอาแซวนี่เอา